คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญมาถึงแล้วครับ
ต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องวนจากจังหวัดระยอง
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไรเรามาลุ้นไปพร้อมกันครับ
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสนั้นนะครับจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ ห้าพันบาทสองตู้
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับจากเรื่องกะแตอาสยามครับ
ทุกวันหนูต้องตื่นตีห้าตีสี่ไปช่วยพ่อทำงานก่อน
พอเลิกเรียนตอนสามโมงครึ่งหนูก็ไปช่วยพ่อทำงานต่ออีกค่ะ
ถึงสามสี่ทุ่มหนูถึงกลับมาทำการบ้านแล้วก็นอนค่ะ
เลี้ยงไม้จนถึงเจ็ดโมงก็อาบน้ำไปโรงเรียน
เพราะวันไหนที่โรงงานเขาหยุดหนูก็ไปรับจ้างเก็บมังคุดค่ะ
เวลาเก็บมังคุดหนูก็จะไปกับน้องเวียดค่ะ
หนูก็จะให้แม่เก็บใช้ค่าใส่ใจที่บ้าน
ให้มีข้าวกินให้มีกับข้าวกินค่ะ
ขอให้แม่กับพ่อเขาไม่เหนื่อยก็พอค่ะ

ยิ่งถูกทิ้งยิ่งต้องสวย
ของกระแตอาสยามใส่ชุดสีอะไร
ตัวเลือกที่สามค่ะสีแดงกับสีขาวค่ะ

ถูกครับ

แจต่อชีวิตหนึ่งดอก ข้อผ่าน
ไปแล้วลุ้นกันต่อเลยเนาะ เรื่องของใครดีเอ่ย เรื่อง จังหวัดระยองครับ แม่เพน น้องวน

ช่วยแม่ครัวหั่นผักล้างผักล้างถ้วยล้างชามน้องอนุบาล
เขาต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่มาช่วยพ่อเลี้ยงไม้
บางครั้งเขาก็นั่งหลับสับปะงก
คุณครูก็บอกให้เพื่อนช่วยเหลือเขาเวลาเขาเรียนไม่ทัน
แต่น้องบนเขาเป็นเด็กฉลาดเขาก็จะเรียนรู้เร็วค่ะ
น้องวนเขาเป็นเด็กเรียนดีเรียนเก่งสอบได้ที่หนึ่งทุกเทอมเลยค่ะ
เขามีความพยายามมากทั้งที่เขาต้องมีภาระทางบ้าน
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือเสาหลักเมืองระยอง
ทำจากไม้อะไร
สักทองค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

แม่ของหนูเก่งมากเลยอะ
สารหลักเมืองระยองสร้างขึ้นเมื่อปีพศ
ในรัชสมัยของรัชกาลที่สี่นะครับ
ซึ่งเสาหลักเมืองนี้ทำจากไม้สักทองครับ
ทำไปได้แล้วหนึ่งข้อเพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวของน้องวนจากระยองนะครับ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสอง
เอาละครับดีใจเนอะ

ข้อต่อไปที่ผมจะเฉลยผมจะเฉลยจากเรื่องบ้านของเราครับ
จะตื่นหกโมงทุกวันไปช่วยแม่ทำงานโรงงานไม้ค่ะ
ก็จะช่วยกอกไม้ให้แม่ค่ะ แล้วแม่ก็จะเลี้ยงค่ะ
วันนั้นหนูบอกพี่วันว่าหนูหิวมากเลย
พี่วนก็ไปซื้อไข่มาเจียวให้หนูกินค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
หนังสือนิทานอีศพเล่มนี้ราคาเท่าไหร่

แสนบาทแล้วนะแล้วเราได้ไปลุ้นข้อต่อไปหนึ่งล้านบาทนะไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะถูกไม่ถูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก่งเก่งเก่งเก่งเก่งเก่งไม่เป็นไรเนาะเนาะเนาะไม่เป็นไรเนาะ เป็นไรเก่งแล้วเก่ง ไม่ใช่ก็
เคียงเลยนะลูกน้องเวียดสี่สิบเก้าบาท

เฉลยเรื่องสุดท้ายนะครับจากเรื่องข้าวต้มมัดครับ
ทุกวันเนี่ยทำงานเลี้ยงไม้โรงงาน
เขาจ่ายค่าเลี้ยงไม้ก้อนละหนึ่งร้อย

วันไหนใหม่เยอะก็ทำได้สองก้อน
น้องหนูเขาก็ไปช่วยแม่เลี้ยงไม้
ทำงานแล้วนางเวทก็ช่วยทำงานด้วย
น้องเวียดน้องวอนเนี่ยไปกับมังคุดเอง

แม่ก็กลัวมะขาวจะตกต้นไม้

ทำข้าวต้มมัดจำนวนแปดชิ้น

แม่วีทำได้หรือไม่ได้ครับ

เวลาไปทั้งสิ้นสองนาทีสี่สิบสองวินาทีครับ
ครอบครัวของน้องวนจากจังหวัดระยอง
ได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้ไม่น้อยเลยนะครับ
แสนบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดอกเป็นสามดอก

เพราะฉะนั้นมาเลือกกันก่อนดีกว่าว่า
กุญแจต่อชีวิตดอกที่หนึ่งจะส่งใครมาครับ
ก็หนูค่ะหนูทั้งสามดอกเลยค่ะ
วนจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

นี้ค่ะ

นี่ค่ะ
ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามดอกด้วยกันนะครับ

เร็ว

ไปลูก

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่กันนะครับ
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
เหลือตู้โบนัสตู้ใบสุดท้ายนะครับของครอบ
ครัวในวันนี้นะฮะหมายเลขสาม
จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
ดีลูกดังๆ

ครับ เอาละ

กิโลกรัม

พระคุณครับ

ครับ

ละหนึ่งร้อยเก้าสิบ วัน

คะ

ครับ ทำได้ทำได้ทำได้